ความคืบหน้าคดีนี้ค่ะย้อนกลับไปเมื่อห้ากันยายนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
สภาพศพคือเปลือยถูกสายไฟเนี่ยค่ะมัดมือมัดเท้า
ที่ปากที่คอมีผ้าสีแดงเหมือนกับเป็นชุดเรสสีแดงมัดปากมัดคออยู่
มันมีภาพผู้ชายคนหนึ่งเห็นชัดเลยเดินเข้าไปในห้องของผู้ตาย
แล้วก็เดินออกมาท่าทางมีพิรุธก็เลยตกเป็นผู้ต้องหาตำรวจเขาตามหาตัวอยู่
เหตุการณ์นี้ผู้ตายชื่อว่านางสาวเพ็ญพิมลบุญช่วยเหลือหรือเปิ้ลนะคะ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีเมื่อห้ากันยายน
ผู้ต้องหาก็คือนายเถลิงศักดิ์สุกวารีหรืออาร์ตอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ตามหาตัวในอาร์ตคนนี้ปรากฏว่ามีชาวบ้าน
ไปแจ้งตำรวจสพด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาว่า
ทะเบียนยหญิงจอจานแปดหกสามสองกรุงเทพคันนี้ค่ะ
แล้วรถคันนี้ไปจอดอยู่หลังห้องน้ำสนามกีฬาบ้านดอนใหญ่
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านบอกว่ามันแปลกมากเห็นรถคันนี้เข้าออกเข้าออกในพื้นที่อยู่สองสามวัน
ชาวบ้านไปคุยด้วยไปถามขับรถหนีอืมเนี่ย
พอตำรวจไปที่รถเนี่ยนะไปเจอนายเถลิงศักดิ์หรือไอ้อาร์ตเนี่ย
ที่เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าเปลือย อยู่ในรถ อยู่ในรถเหรอ
เจอก็ยังอยู่ในรถไม่ยอมลงมาจากรถ ตำรวจคุยอยู่เป็นชั่วโมงนะ อ๋อ
ตอนที่ตำรวจไปถึงที่รถเนี่ยนะคะในอาร์ตเนี่ยนะลดกระจกลงมานิ้วเดียว
แล้วบอกกับตำรวจว่าผมยอมแล้วครับ ผมผิดเต็มๆไม่มีใครช่วยผมได้
ผมเกี่ยวข้องคนสุดท้ายกล้องวงจรปิดเห็นผมเต็มในอพาร์ทเมนต์ของผู้หญิง
พูดกับตำรวจแบบนี้ผ่านช่องกระจกที่เปิดแค่นิ้วเดียว
ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อม ให้ลงมาจากรถ
แล้วตำรวจสังเกตเห็นว่าไอ้อาร์ตเนี่ยค่ะผู้ต้องหาที่อยู่ในรถเนี่ย
ดื่มอะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ในขวดสีน้ำตาลดื่มอยู่ตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมว่าเปิดประตูเถอะขอขวดนี้ได้ไหมไม่ยอมเปิดนะคะ
ไอ้อาร์ตขอยืมโทรศัพท์มือถือของตำรวจนะ ค่ะ บอกว่าขอโทรหาภรรยาหน่อย
แล้วก็เปิดลำโพงโทรศัพท์อะค่ะแล้วก็คุยกับภรรยาว่าเห็นหรือยังรูปที่ส่งไปให้
ตอนนี้อยู่กับตำรวจนะตำรวจจะมาจับนี่ สุดท้ายนะคะ
อาร์ตคนนี้นะคะยอมเปิดประตูรถเดินออกมา
แล้วตำรวจบอกว่ากลิ่นเนี่ยเหม็นออกมาจากลมหายใจของอาร์ตน่ะ
กลิ่นเหมือนกับยาค่าย่า อ๋อ แล้วก็มีรอยน้ำยาหยดที่เสื้อ
คือตอนอยู่ในรถเหมือนกับกินยาฆ่าย่าเพื่อจะฆ่าตัวตายหนีความผิด
แต่ไม่ตายไม่ตายค่ะเขาไม่ยอมให้ตายง่ายค่ะ
พาไปล้างท้องแล้วก็ดำเนินคดีนะคะข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาไปล้างท้องสุดท้ายเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วก็ต้องนำตัวไป
สอบสวนดำเนินคดีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวแถลงข่าวเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สำหรับการแกะรอยนะคะที่ทำให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่ม
เถลิงศักดิ์หรืออาร์ตคนนี้ได้เนี่ยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่งพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดปทุมธานี
สืบสวนสพประตูน้ำจุลาลงกรเขากระจายกำลังออกตามหาเพื่อจับตัวในอาร์ต
เขาเริ่มหากันตั้งแต่บ้านเมียเก่าของอาร์ตนะ
คือไล่ ไล่ตั้งแต่โหตั้งแต่ต้น
มีลูกด้วยกันสามคนนะคะบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
ที่นี่ที่แรกที่ตำรวจไปหาไม่เจอ
ตำรวจสืบรู้มาว่าในอาร์ตเลิกกับภรรยาเก่าแล้ว
แล้วไปคบกับภรรยาอีกคนที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
แล้วก็ไปตามเพื่อนที่มีความสนิทคุ้นเคยกับอาร์ตสองคนที่กรุงเทพที่นนทบุรี
แล้วตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็ไล่ล่ากดดันหนักขึ้นค่ะ
ทีนี้ประกาศทางโซเชียลมีเดีย ตั้งรางวัลนำจับ
สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสจนสามารถจับกลุ่มไออาร์ตได้รางวัลนำจับ สามหมื่น บาทนะคะ
และจนสุดท้ายอย่างที่บอกคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
ว่ามีชาวบ้านไปเจอรถต้องสงสัยจอดอยู่ในอำเภอด่านขุนทศ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอ้าวไอ้อาร์ตนั่งอยู่ในรถคันนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับพ่อของผู้ตายพ่อของเปิ้ลนะคะ
คุณพ่อเวียรพฤษบุญช่วยเหลืออายุหกสิบปี
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวเลี้ยงดูทุกคนในบ้าน
พอรู้ว่าลูกถูกฆ่าตายอย่างอนาจเสียใจมากนะคะ
ในวันที่ครบร้อยวันก็ทำบุญนำกระดูกไปลอยอังคาร
ก็จะลอยลงสู่ทะเลอ่าวไทยพอผู้ต้องหาถูกจับกลุ่มแบบนี้
คุณพ่อบอกว่า อยากจะให้โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตนะคะ ขอให้ประหารชีวิตไปเลย จับได้ประหารชีวิตไปเลย ผมเสียใจมากผู้เป็นพ่อคุณพ่อแม่เสียใจมากเลย เดี๋ยว
ถ้าไม่ประหารชีวิต อย่างนี้ก็ต่อไปก็ไปทำคนอื่นอีก ขอให้ทางการช่วย จับได้ก็ประหารชีวิตเลย ดีกว่า
ส่วนแม่ของผู้ตายค่ะคุณแม่ชะนิตาบุญช่วยเหลืออายุห้าสิบแปดปี
บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้แม่บอกว่าไม่ให้อภัยคนร้ายแน่นอน
ไม่ต้องมาขอโทษค่ะขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ
ไปไล่ถามตั้งแต่นายจ้างเพื่อนคนรู้จักนายอาร์ตทั้งหมดว่านายอาร์ตคนนี้เป็นคนยังไง
นายจ้างเนี่ยนะคะนางสาวจริยาหัวหน้างานนายอาร์ตบอกว่ารับนายอาร์ตเข้ามาทำงานได้ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ
รู้มาก่อนนะว่านายอาร์ตเคยมีประวัติจำคุกในคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่เท่าที่ดูในอาร์ตทำงานเนี่ยเห็นว่าเป็นคนขยันมีความรับผิดชอบ
ก็ตั้งใจว่าจะให้โอกาส ในวันที่สามและวันที่สี่กันยายนหลังก่อเหตุ
อาร์ตยังมาทำงานปกตินะคะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
จนกระทั่งวันที่ห้ากันยายนที่ตำรวจพบศพของนางสาวเพ็ญพิมลหรือว่าเปิ้ลนี่แหละ
อาร์ตหายตัวไปเลยค่ะติดต่ออะไรไม่ได้
ตามตัวกับภรรยาก็ไม่เจอไม่มีใครรู้ว่าอาร์ตหายไปไหน
แต่มีการขนข้าวของออกจากบ้านพักไปด้วยหัวหน้างานยังบอกด้วยว่า
อาร์ตเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องเงินชอบมาหยิบยืมเงินบ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่คิดว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้คาดว่าอาจจะมีการเสพยา
กลับไปเสพยาอีกครั้งก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ อืม
เป็นผู้ต้องหาคดีอะไรค้ายาเสพติดอะไรของเขานั่นแหละ
นั้นเราเพิ่งรู้ทีหลังอืมแล้วเขาก็ออกมาได้ไม่กี่เดือนแหละ
เขามาทำงานที่นี่ ก็รับเขาไว้ก็อยากให้โอกาสคนเนอะ
ตอนที่รู้เราก็ไม่ได้อะไรกับเขา
ไม่มีพิรุธก็ทำงานปกติ เช้ามาเย็นก็กลับปกติ
แต่มีวันที่ห้ากลับเร็วหน่อยเนอะวันที่ห้ากลับเร็วหน่อยอืม
ก็วันที่หกก็ติดต่อไม่ได้แล้วเราก็ระวังตัวเหมือนกัน
เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนั้นเราก็เริ่มระวังตัว
แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะฆ่าคนตาย มันก็หนักเกินไปที่เขาทำอะ
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่นายอาร์ตเดินออกมาจากคอนโดค่ะ
ดูเมากดูเดินเซเดินเซไปเซมาก็เลยคาดว่าอาจจะเสพยามาหรือเปล่า
ทีนี้นอกจากไปเจอหัวหน้างานแล้วไปหาเพื่อนของนายอาร์ตด้วยนะคะ
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ชื่อว่านายชัยนายชัยบอกว่านายอาร์ตเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนมาก
แล้วพฤติกรรมก็คือชอบเรียกเด็กไซส์ไลน์มาใช้บริการค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาเคยเรียกสาวไซส์ไลน์ที่สวนลุมมาให้บริการ
และบังคับให้สำเร็จความไคร่ให้บนรถแต่ผู้หญิงไม่ยินยอม

ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตหน้าอกผู้หญิงค่ะโอ้โห
แล้วไม่พอเอามีดคัตเตอร์จิ้มไปที่คอบังคับบอกให้ทำให้เสร็จ
พอเรียบร้อยเสร็จกิจปุ๊บผู้หญิงพยายามจะกระโดดหนี

ตั้งใจว่าจะไปแจ้งความแล้วก็ไปแจ้งความที่ตำรวจสพสนลุมพินีเลยค่ะ
นายชัยคนนี้แหละเป็นคนช่วยพูดจนผู้หญิงคนนี้ยอมไกล่เกลี่ย
ชดใช้เป็นเงินให้ผู้หญิงคนนี้ไปสามหมื่นบาท
เราก็ถามว่าเอ๊ะแต่ในอาร์ตมีภรรยาไม่ใช่เหรอมีเมียนี่
นายชัยบอกใช่มีภรรยามีหลายคนด้วยแต่ก็ชอบเที่ยว
เพราะนายอาร์ตเป็นคนที่มีรสนิยมทางเพศคือชอบเซ็กแบบรุนแรง
ทำกับแฟนไม่ได้ทำกับภรรยาไม่ได้ก็ต้องมาลงกับสาวบริการนี่แหละค่ะ
ก็เชื่อว่าเปิ้ลเนี่ยอาจจะขัดขืนเลยถูกนายอาร์ตทำร้าย
มัดมือมัดเท้ามัดปากรัดคอจนขาดอากาศหายใจ
แล้วค่อยลื้อค้นเอาทรัพย์สินเพื่อหลบหนี
เขาเป็นคนที่เหมือนกับมีความต้องการเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มากเลยฮะ
เรื่องของสุภาพสตรีเนี่ย
ในอาร์ตเนี่ยก็ใช้อาวุธก็คือใช้ไอ้ที่จี้
ที่จี้เป็นแบบไฟช็อตไอ้ที่ที่เป็นช็อตแล้วก็ใช้มีคัตเตอร์ตรงนั้น
แล้วผู้หญิงเขาก็มีบาดแผลอยู่ครับ
ไม่ใช้ไฟฟ้าช็อตตรงบริเวณตรงหน้าอก
ผู้หญิงครับแล้วก็ใช้มีคัตเตอร์จี้ตรง
ถ้าไม่ทำใช่สุดท้ายแล้วคือผู้หญิงคนนั้นก็ต้องทำก็
ผู้หญิงต้องยอมทำเพราะว่าเอาชีวิต
ใช่ครับแล้วก็เขามาหนีได้
โอ้โหฟังข้อมูลจากเพื่อนของในอาร์ตเนี่ยนะ
พฤติกรรมในอาร์ตก่อนหน้านี้ก็ไม่เบาก็โหดเยี่ยมนะ
กลับไปนะคะลำดับเหตุการณ์สั้นค่ะ

ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบศพเปิ้ลนางสาวเพ็ญพิมล
ในห้องพักที่แมนชั่นซอยรังสิตนครนายกยี่สิบ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
อย่างที่บอกว่าสภาพศพเนี่ยเปลือยกาย

ที่คอที่ปากมีผ้าสีแดงมัดเอาไว้คล้ายกับเป็นชุดสีแดง
ตรวจสอบตามร่างกายไม่มีบาดแผลอย่างอื่น
ภายในห้องถูกลื้อค้นโทรศัพท์เงินสดของผู้ตายหายไป
ตำรวจหาเบาะแสจากการที่ผู้ตายแชทคุยกับผู้ต้องหา
และบ่อแสสำคัญมากก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
จนสุดท้ายก็สารอนุมัติออกหมายจับแล้วก็ได้ตัวไออาร์ตมาดำเนินคดีแล้วนะคะ